มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โซเหลียงอิงผู้สื่อข่าวอิสระของฮ่องกง
เขาแจ้งความกับตำรวจสอนอดุสิตว่าเธอถูกคนขับรถตุ๊กชาวไทยสี่คน
รุมข่มขืนกระทำชำราวกลางดึกของวันที่สองมิถุนายน
มวยโซให้การว่าคืนเกิดเหตุ
ได้เรียกรถตุ๊กจากหน้าห้างแห่งหนึ่งบนถนนราชดำริ
ให้ไปส่งที่โรงแรมย่านสุขุมวิทย์

มารู้สึกตัวอีกทีมีชายชะกันสามคนนั่งเบียดเธออยู่ในรถ
โดยชายที่นั่งด้านซ้ายใช้มีดปลายแหลมจี้ที่เอว
ขณะที่ชายที่นั่งด้านขวาใช้มีดจี้ที่คอ
ก่อนที่ชายอีกคนกำลังจะใช้มือทุบต้นคอ
โชคดีมีมรปภที่ลานพระบรมรูปทรงม้าเห็นเหตุการณ์
กลุ่มคนร้ายได้ส่งเงินให้กับรอปภห้าร้อยบาท
รปภคนดังกล่าวจึงเดินกลับไปก่อนเธอถูกรุมข่มขืน

ตำรวจจึงนำตัวไปย้อนลำดับเหตุการณ์ตามสถานที่ต่าง
ยืนยันว่าสถานที่เกิดเหตุคือ
ริมถนนอูทองฝั่งตรงข้ามอาคารรัฐสภาเดิม
รวมทั้งเธอถูกคนขับรถตุ๊กกับพวกผลัดกันข่มขืนบนรถ
ขณะที่วิ่งผ่านสถานที่ต่างไปตลอดทาง
ไม่เพียงเท่านั้นยังถูกชิงเงินสดสี่พันบาท
และโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
ก่อนผู้ก่อเหตุจะนำตัวเธอไปส่งที่หน้าห้าง
บนถนนราชดำริเช่นเดิม
ต่อมาทองใบอำมะเหียคนขับรถตุ๊กย่านราชประสงค์ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ถูกนำตัวมาสอบสวนและหมวยโซชี้ตัวยืนยันว่าเป็นคนร้าย
ขณะที่ทองใบปฏิเสธยืนยันความบริสุทธิ์
ในวันและเวลาที่เกิดเหตุเขาไม่ได้ขับรถไปที่ย่านสุขุมวิทย์
และไม่ได้รับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
แต่วิ่งรถอยู่ที่ย่านบางลำพูนและสถานีรถไฟบางกอกน้อย
ขณะที่คำให้การของนักท่องเที่ยวสาวชาวฮ่องกงรายนี้มีพิรุธหลายอย่าง
ประกอบกับการตรวจร่างกายไม่พบร่องรอยการถูกข่มขืน
และพยานทุกปากให้การขัดแย้งกับเธอ
ที่ยืนยันว่าในวันเกิดเหตุเธออยู่ในอาการปกติ
ไม่เหมือนคนที่เพิ่งผ่านเหตุการณ์ร้ายมา
โดยเฉพาะภาพวงจรปิดของโรงแรมเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญยืนยันว่า
ในวันเวลาที่เธออ้างว่าเกิดเหตุ
ก้าวลงจากรถตุ๊กที่หน้าโรงแรมบนถนนราชดำริ
จ่ายค่าโดยสารอย่างคนปกติ
เพียงเท่านั้นระหว่างตำรวจเดินหน้าสืบสวนทางคดี
หวยโซไม่รู้สึกกังวลใด
เดินทางไปท่องเที่ยวต่อที่พัทยากับเพื่อนชาย
เมื่อตำรวจรวบรวมพยาหลักฐานจนเชื่อได้ว่า

ว่ากุเรื่องขึ้นมาเพราะเมายาเสพติด
ต่อมาเธอได้รับพระราชทานอภัยโทษ
สิงหาคม สองพันห้ามร้อยสี่สิบหก ถูกส่งตัวกลับประเทศ

วยโซถูกตำรวจจับคาสนามบิน
เนื่องจากมีคดีค้างเก่าก่อนเดินทางมาประเทศไทยราวหนึ่งสัปดาห์
ปิดคดีหมวยลวงโลก